มาดูกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันนะคะจับภาพได้
เป็นผัวเมียขี่มอเตอร์ไซค์มามาเติมน้ำมันจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะ
ทีนี้ไปเล็งเห็นว่าเอ๊ะมีโทรศัพท์มือถือของแคชเชียร์วางอยู่
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือนี้แล้วก็ขี่รถหนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะเป็นคนร้ายมากันสองคน
ซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้าไปเติมน้ำมันในปั๊ม
ที่ถนนโรจนะขาออกมุ่งหน้าอำเภอวังน้อย
ก่อนถึงประตูเอสวนอุตสาหกรรมโรจนะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
แล้วเขาฉวยโอกาสจังหวะที่พนักงานเติมน้ำมันเสร็จ

เขาเหลือไปเห็นโทรศัพท์มือถือ
วางอยู่ตรงตู้แคชเชียร์ค่ะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะเขาวนรถไปจอดอีกด้านหนึ่ง
เนี่ยวนรถไปปั๊บเนี่ยนะคะ
พอเห็นว่ามองซ้ายก็ไม่มีคนมองขวาก็ไม่มีคน
แล้วผู้ชายที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ลงจากรถ
แล้วไปหยิบโทรศัพท์มือถือในในห้องแคชเชียร์ในตู้แคชเชียร์ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะพอหยิบได้โทรศัพท์มือถือมาแล้วนะ
ก็ขี่ออกไปจากปั๊มอย่างรวดเร็ว
แล้วดูสิกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้หมดทุกทุกจังหวะเลยนะคะ
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์
ก็คือนางสายใจสุขประเสริฐเป็นชาวเพชรบูรณ
ฉันเพิ่งจะซื้อมาเดือนนึงเองเจ็ดพันบาทยังผ่อนไม่หมดเลย
โทรศัพท์มันหายไปแล้วอยากให้คนร้ายเอามาคืน
จะได้มีโทรศัพท์เอาไว้ติดต่องานเอาไว้ติดต่อญาติ
ตอนนี้มันลำบากเหลือเกินไม่มีโทรศัพท์ใช้
แล้วก็จะฝากบอกเป็นอุทาหรณ์ด้วยว่าของมีค่า
อย่าวางเอาไว้เลยนะเก็บติดตัวไว้เลย
เพราะว่ามันอาจจะล่อตาล่อใจคนร้าย
ซึ่งทางด้านเจ้าของโทรศัพท์ก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความที่สพออุทัยให้ตามตัวคนร้าย